คุณผู้ชมฮะเราตีความกันต่อนะครับ
ไม่รู้ว่าจะตีความตามรัฐธรรมนูลแต่มาตราไหนนะครับ
ว่าอายุการทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครบแปดปีหรือยัง

คุณผู้ชมยังเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองนะฮะ
กลายเป็นเดือนสิงหาเป็นเดือนร้อนเรื่องของการเมือง
ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะถึงนะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิงหาช่วงนี้ก็เข้มข้นเลยนะคะ
ใช่นะครับดังนั้นติดตามการวิเคราะห์เรื่องการเมือง
เรื่องใกล้ตัวประชาชนนะฮะจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ช่วงนี้หนีเรื่องการเมืองไม่พ้นหรอกครับ
เรื่องกฎเกณฑ์กติกาของรัฐมนูลเนี่ย
ถึงมันจะเป็นเรื่องดูเหมือนไกลตัวแต่เราต้องรู้ไว้
มีฉะนั้นพอเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเราก็จินตนาการคาดพิคิดไปผิดผิดถูกถูก
เรื่องวาระแปดปีนายกรัฐมนตรี
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านับตั้งแต่ ปีหกสิบที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้
ก็อยู่ไปถึงปีหกแปด ยังไม่ต้องทำอะไร
ถ้าสารรัฐมนูลวินิจฉัยว่านับหนึ่งตั้งแต่ปี หกสิบสอง
ที่เข้ามาเป็นนายกตามรัฐมนูลใหม่อยู่โน่นเลยครับถึงเจ็ดสิบ
แต่ถ้าสารรัฐมนูลวินิจฉัยว่า
การเป็นนายกนับหนึ่งมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดสิงหาห้าเจ็ดวันที่ยี่สิบสี่
วันที่ยี่สิบสี่ สิงหาหกห้าก็จะครบแปดปี
ทีนี้ถ้าครบแปดปี
ถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาครบแปดปีเอาแล้วยังไงต่อ
ลองฟัง คำถามคำตอบที่นักข่าว

คำตอบที่เราต้องรู้เพราะว่าถึงเวลาขึ้นมาเราจะรู้ว่าอ้อเป็นอย่างนี้อีกเหรอ
คำถามข้อที่หนึ่งเมื่อวาน นักข่าวถามว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์
พ้นวาระในวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนี้ ผู้ที่รักษาการนายกจะเป็นใคร
เป็นพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตร นี่คือคำถาม
คำตอบจากคุณหมอชลน่านคือ ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเขียนรองรับให้ครม.ทั้งคณะ
ปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องและรักษาการแทน ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ยังรักษาการในตำแหน่งนายกต่อไปได้
ฟังนะ พลเอกประวิตรจะรักษาการได้ก็ต่อเมื่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พลเอกประยุทธ์
หยุดปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยออกมา เท่านั้น
นี่ข้อที่หนึ่งก็แปลว่า พลเอกประยุทธ์รักษาการต่อได้
สองถามว่า เป็นไปได้ไหม ถ้าพลเอกประยุทธ์ ต้อง พ้นตำแหน่งในวันที่ยี่สิบสามสิงหา
แล้วจะใช้วิธีการรักษาการไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าโน่นจะครบปีมีนาหกหก
คือรักษาการยาวไปเรื่อยๆคำตอบจากหมอชลน่านคือ
ถ้ารัฐสภายังไม่สามารถเลือกนายก คนใหม่ได้
ไม่ว่าจะมาจากในบัญชีรายชื่อหรือนอกบัญชีรายชื่อหรือเป็นคนนอก
ผลเอกประยุทธ์ก็มีสิทธิ์ที่จะรักษาการต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีนายกคนใหม่เข้ามา
เอาเป็นว่าถ้าฝั่งพลเอกประยุทธ์ยังหานายกแทนพลเอกประยุทธ์ไม่ได้
พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ไปเรื่อยๆเพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดกรอบเวลาว่า
การเลือกนายกใหม่ จะต้องเลือกได้ภายในกี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่มี
นี่ สาม ถามว่ากรณีเป็นนายกรักษาการเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
นี่คำถามนักข่าว คำตอบคือ ถ้ายังมีอำนาจทำได้ทุกอย่างเหมือนเป็นนายก ในเวลาปกติ
จะพิจารณาเรื่องงบประมาณก็ได้จะแต่งตั้งโยกย้ายก็ได้ มันไม่เหมือนกับการรักษาการตอนยุบสภาแล้ว
เพราะรักษาการตอนยุบสภาเนี่ยเขาห้ามแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการห้ามพิจารณาเรื่องงบประมาณ
ห้ามใช้อำนาจรัฐไปเอื้อประโยชน์ กับตนเอง
นี่เขาห้าม ถามข้อที่สี่ ถามว่าถ้านายกชิงยุบสภาก่อนวันที่ยี่สิบสามสิงหาล่ะ
จะทำได้ไหม หมอชลน่านบอกว่าสามารถทำได้
แต่ว่าเหตุผลของการยุบสภาเนี่ย มันต้องเกิดความขัดแย้งระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายสภานะ
แต่ขณะนี้เนี่ยมันยังไม่มีความขัดแย้งที่ว่าเกิดขึ้น
สภาไม่มีความผิดใดๆเลย จะเป็นเหตุยุบสภาคงจะยาก
นี่คำตอบ สามสี่ ข้อ จากคุณหมอชลน่าน
ก็คือรักษาการต่อไปได้จนกว่าจะมีนายก คนใหม่
แล้วการสรรหานายกคนใหม่เลือกนายกคนใหม่ไม่มีกรอบเวลา
ฉะนั้นถ้าสมมุติว่า ยี่สิบสาม นี้พลเอกประยุทธ์จะต้องพ้นหน้าที่
และอยู่รักษาการก็รักษาการยาวๆไปได้ ไม่มีกรอบเวลา
อันนี้ต้องรู้ไว้ ประเด็นเรื่องที่นายก จะยุบหรือไม่ยุบสภา
เมื่อวานนี้ก็ขีดเส้นใต้ให้ฟังว่า มีคนไปถามนายก
แล้วนายกก็ตอบแบบยิ้มมุมปากยิ้มแบบมีเลสไน
ก็เลยทำให้คนคิดกันไปว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมที่นายกจะยุบสภา
เช้าวันนี้มีคำตอบ หัวข่าวล่าสุดบิ๊กตู่ประกาศไม่ยุบสภา
สยบข่าวชิงปาดหน้าคำวินิจฉัยแปดปี คือไม่ยุบสภา
แล้วยืนยันว่าจะทำงานในเวลาที่เหลือ ก็เป็นอันว่า
ข่าวยุบสภาถ้าเชื่อตามที่นายก ให้ดรแดกมาบอกกับนักข่าว
แปลว่า เลิกพูดกันเรื่องยุบสภา
คนนี้ยังยืนยันอยู่ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
ถ้าตนเป็นศาลนะ ก็จะสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่
และรีบพิจารณาข้อร้องเรียนนี้เพื่อไม่ให้ประชาชนสับสน
แล้วพลเอกตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังบอกต่อว่า
ถ้าหากพลเอกประยุทธ์ไม่ออกจากตำแหน่งก่อนเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบสามสิงหา
แล้วพอถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหารุ่งเช้าขึ้นมา
ยังไปทำงานต่อไปตามปกติถือว่าผิดกฎหมาย
นี่ พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ว่า ฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาที่มันเกิดการเขม็งเกลียวทางการเมือง
รายการนี้ช่วงเวลานี้ก็พยายามเอาประเด็นต่างๆมาสรุปให้ท่านได้เห็นว่าอ๋อ
กฎหมายเขียนอย่างนี้ รัฐธรรมนูลเขียนอย่างนี้
มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะ เอามาขีดเส้นใต้
มันเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นประเด็นที่คอการเมืองเขาก็ติดตามกันอยู่
ถึงแม้จะมีคนบอกว่า เป็นข่าวลือ แต่ว่าในวงการเมืองเขาบอกข่าวลือคือข่าวที่มา
มาก่อนเวลา ข่าวลือที่ว่า เขาลือกันว่าหลังการเลือกตั้งครั้งหน้า
พรรคพลังประชารัฐจะจับมือกับพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาล
ข่าวนี้ไม่มีใครยืนยัน มีแต่แหล่งข่าว
แต่ว่าเหตุผลที่ทำให้ข่าวลือ มันก็มีน้ำหนักนะครับ
น้ำหนักก็คือเรื่องของการปฏิบัติการร่วมกันในการคว่ำสูตรหารห้าร้อย
แล้วเอาสูตรหารหนึ่งร้อยกลับมา ก็สมประโยชน์ร่วมกัน
โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย ซึ่งถูกมองว่าเป็นการออกแรงของพลเอกประวิตร
ที่ทำให้สูตรหารหนึ่งร้อยกลับมาแทนห้าร้อยในนาทีสุดท้าย
แล้วเท่านั้นยังไม่พอ ในกระแสทานของข่าวลือเนี่ย
เขาบอกว่า มีการตกลงพูดคุยกันอย่างลับ
ระหว่างพลเอกประวิตรกับคุณทักษิณ
นี่ข่าวนี้มาเป็นระยะระยะ บิ๊กป้อมเดินทางไปต่างประเทศทีไร
ก็มีคนลือ ว่าไปเจอ คุณทักษิณ
เมื่อวานคุณทักษิณออกมาโพสต์เรื่องนี้ ลองฟังหน่อย
คุณทักษิณบอกว่าที่มีกระแสข่าวว่าผมไปตกลงจับมือกับพลเอกประวิตร
จัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งนั้น ไม่รู้จะเดียนไปทำไม
เดียวกับตนไม่มีประโยชน์
ตั้งแต่มาอยู่ต่างประเทศไม่เคยคุยกับพลเอกประวิตร
บังเอิญว่าพลังประชารัฐเขาก็อยากได้สูตรหารหนึ่งร้อย
ก็คิดตรงกัน ก็เลยถูกมองว่าเป็นการรวมพลัง เพื่อมาจบที่หนึ่งร้อย
ก็ถูกต้องแล้วอย่าไปคิดอะไรมาก
เพราะในที่สุดประชาชนจะเป็นผู้ตัดสิน
แล้วก่อนหน้านี้พลเอกประวิตรก็ปฏิเสธเรื่องนี้กับนักข่าว

มันจึงเหลือแต่ว่า เรื่องนี้เนี่ยกาลเวลาจะพิสูจน์
จะพิสูจน์ออกมาว่ามันเป็นข่าวจริงหรือข่าวลือ
ไม่นานหรอกครับ เรื่องแบบนี้พิสูจน์กันได้
คนที่อยู่กับข่าวการเมืองมานานอย่างผมเนี่ย
สรุปว่าการเมืองเนี่ย ถ้าผลประโยชน์ขัดกันมันก็ขัดแย้งกัน
ถ้าผลประโยชน์ ลงตัวกันได้ก็จับมือกันได้
ไอ้ที่เขาบอกว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวร

ฉะนั้นวิชาการเมืองการบริหารการเมือง
คือวิชาการประสานผลประโยชน์ครับ
ประสานผลประโยชน์ ให้ลงตัวกันได้
ที่เคยทะเลาะกันแทบเป็นแทบตาย ก็กลับมาดีกันได้
ถ้าผลประโยชน์ไม่ลงตัวไอ้ที่เคยดีกันนักดีกันหนา

นี่อย่าไปคิดอะไรมากอย่างที่คุณทักษิณว่าครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ
ในช่วงการเมืองร้อนแรงเดือนสิงหาคมแบบนี้นะครับ